ถ้ายังคงร้อนอยู่เมื่อกี้ไปหาดแห่มาแล้ว
คราวนี้จะแห่กันไปร่องแพร่บ้าง
คล้ายกัน คล้ายกันฮะแห่กันไปล่องแพรนะครับ
ที่อุดรธานีตอนนี้คึกคักเหลือเกินสำหรับบรรยากาศการท่องเที่ยวนะครับ

อุณหภูมิที่สูงถึง สามสิบหกถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส
ทำให้ชาวจังหวัดอุดรธานีต้องหาที่หลบร้อน
ส่วนใหญ่ก็พาครอบครัวไปเที่ยวที่นี่กันนะครับ
หาดทรายอ่างน้ำผ่านตำบลนาสะอาดอำเภอสร้างคอม

คราวนี้ก็มาที่อุดรธานีก็มีหาดทรายแบบนี้
มีมีแพรเหมือนเมืองกาญเลยอะแพรแพรเทคแพรเทค
ดีนะครับดูสิได้ร่องออกไปกลางแม่น้ำแบบนี้ด้วยนะครับ
ซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลนาสะอาดได้จัดกลุ่มแพรส่วนใหญ่เนี่ย
เป็นชาวบ้านในพื้นที่มาให้บริการกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ลำ

มีทั้งแพร่เล็กแพร่ใหญ่นะครับราคาก็พอไหวอยู่
ชั่วโมงแรกแพร่ใหญ่อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาท
เพราะก็คุ้มนับไปกับหลายคนเป็น๑๐บาท
ชั่วโมงต่อไป หนึ่งร้อย บาท เหมาทั้งวันเนี่ย หนึ่งพันห้าสิบ บาทเอง
แพร่ขนาดเล็ก สิบ คนราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท

ถ้าเหมาทั้งวันคุณแค่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเองนะครับ
หากใครหิวก็มีร้านอาหารบริการนักท่องเที่ยวกว่า สิบ ร้านนะครับ
ก็จะเปิดให้บริการตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง หกโมงเย็นของทุกวัน

เจ้าของแพร่ซึ่งเป็นชาวบ้านได้รับรายได้ในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์
ตกถึงวันละ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทแล้วนะครับ
อีกทั้งช่วงนี้ปิดเทอมไงคุณ
ผู้ปกครองเองก็พาลูกพาหลานไปเที่ยวเล่นน้ำคลายร้อน
วันจันทร์ถึงศุกร์ก็ยังเล่นได้
เสาร์อาทิตย์ก็ยิ่งคนเยอะเข้าไปใหญ่เลยนะครับ
ทำให้แพร่ตอนนี้บอกว่าอาจจะมีไม่เพียงพอ
ในการให้บริการกลุ่มนักท่องเที่ยวแล้วนะ

ในช่วงเทศกาลสงกรานที่จะมาถึงด้วยนะครับ

ก็ใช้น้ำในการรดน้ำสาดน้ำกันอย่างประหยัด
แต่ถ้าลงมาว่ายน้ำแบบนี้แล้วสบาย
ใช่ค่ะ เพราะว่าถือว่าเป็นน้ำหมุนเวียนอยู่ในนั้นแหละใช่ครับ